ติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันกันนะคะ
วันนี้ถือว่าตัวเลขผู้ป่วยใหม่สูงเหมือนกันนะ
แม้จะเป็นเลขตัวเดียวแต่ก็คือเก้ารายอะค่ะ

ถูกต้องแต่ส่วนใหญ่ก็คือเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
แล้วก็ทั้งหมดนี้ทั้งเก้ารายอยู่ในสถานที่กักตัวของรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสวบคออกมาแถลงสถานการณ์โควิดประจำวันค่ะ
ผู้ป่วยใหม่เก้ารายทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นกลุ่มที่กลับจากต่างประเทศแล้ว
รายแรกเป็นชายไทยอายุ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ปี กลับมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
กลับมาวันที่ สิบสอง พฤษภาคม แล้วก็ตรวจพบเชื้อ ยี่สิบหก พฤษภาคม ไม่มีอาการนะคะ
รายที่สามชายไทยอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นพนักงานนวดเดินทางกลับจากประเทศกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
มีอาการไข้ไอจมูกไม่ได้กลิ่นตรวจพบเชื้อในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
ส่วนอีกหกรายที่เหลือเป็นนักศึกษาอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ กลับมาจากซาอุดิอาระเบีย
เข้าไทยผ่านด่านประดังเบซาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม เข้าพักสถานกักตัวของรัฐ
แล้วก็ตรวจพบเชื้อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ในจำนวนนี้มี สอง รายที่ไม่มีอาการนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นสองรายแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งจำนวนผู้ป่วยสะสมในไทยตอนนี้อยู่ที่ สามพันห้าสิบสี่ ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย
ยังคงอยู่ในโรงพยาบาล หกสิบหก ราย และเสียชีวิตสะสม ห้าสิบเจ็ด ศพค่ะ